สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นวันอาสานหบูชา
ชาวพุทธในหลายพื้นที่เนี่ยจะออกไปทำบุญเวียนเทียนใช่ไหมคะ
อย่าลืมค่ะสวมใส่หน้ากากอนามัยให้มิดชิด
อีกหนึ่งไอเทมที่ต้องพกกันไปด้วยนั่นก็คือร่มค่ะ
เพราะว่าฝนจะตกกระจายได้ในทุกพื้นที่
จากการตรวจสอบค่ะในระยะนี้พี่น้องเกษตรกรมีเรื่องต้องเฝ้าระวังหลายอย่าง
ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานระยะนี้เนี่ยมีฝนเยอะอากาศค่อนข้างชื้นเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนในผลไม้
เช่นนอนในลำไยและไม่ควรปล่อยให้สัตว์อยู่ในที่ชื้นแฉะ
ระวังภัยพิบัติจากธรรมชาติน้ำป่าไหลหลากและดินโครนถล่มค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนตกกระจายสลับกับแดด
เกษตรกรระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนเจาะข้าวโพดโรคพืชจากเชื้อรา
จุดที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ
ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งนะคะมีฝนตลอดช่วงค่ะหนักบ้างเบาบ้างสลับกันไป
ฝั่งอันดามันเนี่ยคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรค่ะเรือเล็ก
ต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังเกษตรกร
อย่าลืมระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนเจาะในเงาะค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปชมความสวยงามในประเทศจีนค่ะ
มีหมอกใช่ไหมคะแต่มีหมอกไม่พอมีสายรุ้งด้วย
นี่ค่ะคุณผู้ชมเกิดขึ้นบนภูเขาหัวซานในประเทศจีนนะคะ
มณฑลสานซีภูเขาแห่งนี้แหละค่ะ
เป็นหนึ่งในห้าภูเขาที่สำคัญของจีนค่ะ
ขึ้นชื่อในเรื่องของภูเขานะคะที่สลับซับซ้อน
มีความสวยงามดั่งเทพนิยายค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ